ดูเรื่องราวของฮีโร่กันหน่อยมีเหตุสองเหตุการณ์
คือมีคนพลัดตกเรือจมน้ำไป
แล้วมีฮีโร่ไปช่วยเกือบเอาชีวิตไม่รอด
จมน้ำตายตามไปแต่ก็รอดมาได้
ไปดูเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นะครับ
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นหกโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะ

คุณผู้ชมดูที่วงกลมสิฮะคนนะครับนั่นผู้หญิงสูงอายุพลัดตกคลองแสนแสบที่ท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ ขณะที่เรือกำลังจะเทียบท่า
มีหญิงชะลาอายุสักประมาณเจ็ดสิบปีกำลังจะก้าวลงเรือ

แต่ว่ามันพาดท่าหลุดจากเชือก
ทำให้พลัดตกลงมาในคลองแสนแสบเนี่ย
อยู่ใต้ยางแบบนี้เลยครับ

พยายามคว้ามือไปช่วยแต่เสียหลักเหมือนกัน

รีบกระโดดลงไปช่วยดึงทั้งสองคน
ขึ้นมาได้ก่อนจากนั้นดำลงไป

ผู้ชายในภาพขอบคุณพลเมืองดีทุกคนที่ไปช่วยนะครับ อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ครับชาวเน็ตต้องชื่นชมผู้ชายคนนี้เป็นฮีโร่เป็นหนุ่มวิศวกร พุ่งหลาลงไปในน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ไปช่วยคนตกน้ำ
จนตัวเองนั้นเกือบหมดแรงและเกือบจมน้ำอีกคนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม พฤษภาคม

แชร์คลิปพลเมืองดีไปช่วยเหลือคนตกน้ำ

ซึ่งนอกจากมีผู้ชายคนนี้แล้ว
ก็มีสาวโอเบรเตอร์ที่ไปช่วยปั๊มหัวใจ

ฮีโร่หนุ่มคนหนึ่งเสียสละชีวิต

พุ่งตัวลงไปแบบไม่คิดชีวิตเลยครับ
แล้วไหว้ไปช่วยคนที่ตกน้ำขึ้นมาบนเรือ

ให้กับผู้หญิงที่เป็นสาวทำงานเป็นโอเบรเตอร์
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกันกับฮีโร่หนุ่มคนนี้

คุณจีมรัติกูล

เป็นวิศวกรของบริษัทผลิตเหล็กแห่งหนึ่ง

ก็บอกว่าช่วงที่กำลังช่วยคุณลุงตกน้ำเนี่ย
ตอนที่เข้าไปซ้อนตัวคุณลุงเนี่ย

เขียวคล้ำแล้วเหมือนไม่มีการหายใจ

มีเรือโดยสารหันหัวกลับมาที่เขา
เขาก็เลยเอามือไปคว้ากาบเรือได้พอดี

มีความเสี่ยงสูงมากที่ตัวเขาจะจมน้ำตาย

คนจมน้ำคนนั้นปลอดภัยนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าผู้ชายคนที่จมน้ำนั้นปลอดภัยแล้วนะครับ

อีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าชื่ออะไรจะได้ชื่นชมกัน
คุณจีรติกูลตั้งภาคเพียรอายุยี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
ขอบคุณแทนคนที่เขาลงไปช่วยด้วยนะครับ